โหวตนายกรัฐมนตรีข้อความบางช่วงบางตอนของโพสต์คุณชูวิทย์เนี่ยเขียนเอาไว้ว่าถอยดีกว่า
วันนี้การโหวตเลือกนายกได้เห็นแล้วว่าไม่ผิดไปจากที่ผมพูดไว้
ว่าการต่อสู้ยังไม่จบยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้
โหวตครั้งที่สองเนี่ยถ้ามีโอกาสผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม

ว่าจะยอมถอยเรื่อง มาตรา หนึ่งร้อย สิบสองดีกว่าไหมในการที่จะวินิจฉัยทั้งๆที่ กระบวนการยังไม่สิ้น
เพราะว่าเป็นการสร้างความแตกแยกแล้วก็เป็นเงื่อนไขให้พิธาไม่ได้เป็นนายก
มาตรา ร้อยสิบสอง เนี่ยไม่ใช่เรื่องเดียวที่ก้าวไกลสัญญาไว้กับประชาชน

บอกว่าประเทศไทยยังมีอีกสารพัดเรื่องให้ทำ
หากคุณพิทาได้เป็นรัฐบาลผมรับประกันมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เรื่องเดียว
จะทำให้พิธา ไม่ได้ทำ เรื่องใหญ่ เรื่อง อื่นๆ เลย ครับ ถ้าท่าน ถอนคำว่าสาร เตี้ยก็ ไม่ดี เพราะว่า
ดังนั้นที่คุณพิธาย้ำเสมอว่าเป็นผู้นำที่ ดีต้องมีสติ ไม่ มุทะลุวินิจฉัย ของ ท่านประธานครับก็ ตรงตามก
รู้จักคำว่าเวลาไหนควรลุกเวลาไหนควรถอย
ข้อแนะนำของผมคือยอมถอยดีกว่า
หากก้าวไกลแสดงให้เห็นว่ายอมถอย หนึ่งหนึ่งสอง แล้ว
อำนาจเก่ายัง ไม่ถอย คราวนี้ก็ถึงคราวจะต้องรุก กลับบ้าง นะคะขอบคุณ แสดงตนครับอีกประเด็นหนึ่งครับ ผมจุลครับ